อีกหนึ่งบทเพลงที่ได้รับการแชร์กันอย่างกว้างขวางในโลกโซเชียล
เป็นผลงานจากหมิงร้อยเสียง
นักร้องผู้พิการทางสายตาชาวจังหวัดนครราชศรีมาค่ะ

ถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดชค่ะ
สายตาลูกนี้ ที่มองไม่เห็น แต่สัมผัสเป็นที่เห็นนั่นคือใจ
เนิ่นนานมาแล้วที่ลูกจำความได้ เรื่องราวยิ่งใหญ่ คนไทยจดจำ
นายสรรพสิทธิ์ถือพุทธาฉายาหมิงร้อยเสียงอายุ ยี่สิบหก ปี
ศิลปินหนุ่มพิการตาบอดแต่กำเนิด นักศึกษาคณะครุศาสตร์ชั้นปีที่ ห้า
มหาวิทยาลัยราชพัฒนครราชศรีมา ขับร้องส่วนหนึ่งของบทเพลง
ทำดีเพื่อพ่อที่แต่งขึ้นเองเพื่อแสดงความอาลัย
แด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ เก้า ค่ะ
มิงร้อยเสียงนะคะเปิดเผยว่าแต่งเพลงนี้ขึ้นจากความรู้สึก
จากการได้ยินแล้วก็ได้ฟังมาตั้งแต่เกิด
โดยพระองค์เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรทั่วทุกภาคของประเทศไทย
แม้ในชนบทห่างไกลเพื่อบรรเทาทุกข์แก่ราษฎร
อย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยตลอด เจ็ดสิบ ปีแห่งการครองราชย์
แม้แต่ผู้พิการทางสายตายังสามารถสัมผัสได้
กลั่นทุกอักษรออกมาจากใจเพื่อแสดงความอาลัย
และแสดงให้เห็นว่าพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์
จะยังคงสถิตอยู่ในใจของชาวไทยทุกคนตลอดไปค่ะ
พร้อมกันนี้นะคะหมิงร้อยเสียงยังร่วมกับเพื่อนนักศึกษา
บริเวณลานอนุสาวรีย์เท้าสุระนารี
ได้รับการชื่นชมและแชร์ต่ออย่างกว้างขวางค่ะ